จะได้ยินแต่ทางด้านของคนหิวแสงคนหิวแสงคราวนี้เหมือนกับว่าจะแพ้แสง
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายตำรวจครึ่งท่อนบอกว่าเฮ้ยแสบตาไฟสูงเกินไป
สุดท้ายก็มีการโต้เถียงกันตามคลิปนี้ไปดูครับ

แต่คนคนนั้นเขาขี่รถมาบอกว่าเนี่ยเปิดไฟสูงแสบตายอะไรเปิดทำไมอย่างนี้

รายเดอร์ก็เถียงว่าอันนี้มันไฟต่ำปกติผมก็ไม่ได้เปิดไฟสูงอะไร
สักพักหนึ่งโอเดินไปถ่ายทะเบียนของรายเดอร์เขาเก็บเอาไว้ด้วย

แล้วก็อย่างภาพที่เราได้ยินได้ฟังไปก็มีการขึ้นมึงขึ้นกูกันด้วยอะไรแบบนี้
รายเดอร์ก็งงผมก็จอดรถซื้อหมูปิ้งก็เปิดไฟต่ำดีแล้วทำไมบอกแสบแสบตรงแสบตาอะไร
อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะฮะก็คือตามข้อมูลเนี่ยนะฮะ
รายเดอร์บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจคุณผู้ชมนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยรามยี่สิบเอ็ดวังทองหลางกรุงเทพบ่ายเมื่อวานนะ
ทีมข่าวก็เลยลงไปที่พื้นที่เกิดเหตุนะฮะมันอยู่ในซอยรามคำแหงยี่สิบเก้านะ
ไปเจอรายเดอร์ชื่อว่าคุณยศพัฒน์จินดามรัฐอายุยี่สิบสี่ปี
เล่าแบบนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ทุ่มของวันที่หกมกราคมตอนนั้นไปจอดรถซื้อหมูปิ้ง
ผู้หญิงที่ได้ยินคือแฟนเขาอยู่ข้างหลังเขาถ่ายคลิปไว้
ผู้ชายคนนั้นไปจอดรถดักข้างหน้าแต่งกายครึ่งท่อน
ผมเห็นแล้วเอ๊ะมันเหมือนมันคือกางเกงตำรวจอะเหมือนเขาแบบใส่ออกเวรมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพูดว่าขอพูดตามนี้นะรายเดอร์เล่ามึงเปิดไฟสูงใส่กูแสบตา
พูดอย่างนี้เลยแล้วก็ลงมาด่าอีกหลายคำซึ่งเขาก็พยายามชี้แจงว่า
พี่ผมก็เปิดไฟของผมปกติมันคือไฟต่ำนะผมไม่ได้เปิดไฟสูง
จากนั้นก็ข่มขู่จะเล่นงานบ้างล่ะเดินไปถ่ายภาพรถภาพทะเบียนบ้างล่ะ
อะไรแบบนี้นะฮะรายเดอร์ท่านนี้ก็บอกว่าผมมั่นใจนะ
ว่าเขาเป็นตำรวจแล้วผมก็มั่นใจว่าเขาเมานะ
เพราะว่าที่เขาเดินมาหาผมว่ากลิ่นเหล้าเขาแรงมากเลยนะนะฮะ
ก่อนเป็นหลักฐานเผื่อมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
เห็นว่าทางนี้มีการถ่ายคลิปท่าทางเปลี่ยนเหมือนกัน
ก่อนจะเดินมาบอกว่าเออโทษทีโทษทีแล้วนะแล้วก็แล้วขี่ไปเลย
พอเห็นมีคลิปมีคนถ่ายคลิปโทษทีโทษทีนะแล้วขับรถไปเลย
ลงเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ไหนเนี่ย

แต่ดูทรงแล้วมันมันเหมือนจะเมายังไงไม่กลนะฮะ
ไปเจอถ่ายคลิปนิสัยเปลี่ยนเลยนะฮะ

ถ้าคุณเป็นตำรวจจริงหรือไม่เป็นตำรวจก็ตาม
อย่าไปข่มขู่ใครเขาแบบนี้เออ

คือทีมข่าวเราพยายามโทรศัพท์ไปสอบถาม
ทั้งสอนอวังทองหลางเอยสนหัวหมัก

ยังไม่มีสอนอไหนยอมรับว่าเป็นตำรวจในสอนอตัวเอง
แค่บอกว่าโอ๊ยซอยนี้มันหอพักเยอะ
อาจจะเป็นตำรวจพื้นที่อื่นไปเช่าอยู่ก็ได้

ทีนี้มีพ่อค้าหมูปิ้งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ขอใช้เป็นชื่อสมมุติละกัน คุณ นิดละกัน เขาบอกว่าโอ๊ยอยู่ ในซอยเนี้ยนี่แหละ หมายถึงคุณตำรวจเนี่ยนะ มันคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนกันเขาขี่ผ่านร้านบ่อยก็เป็นตำรวจในซอยนี่แหละ วัน เออวัน ภาพ ที่เห็นในคลิปเนี่ยครับ เป็นตำรวจ จริง อา เขาเป็นยังไง อ๋อเหรอ
เกิดเหตุน้องรายเดอร์ก็มาจอดซื้อหมูปิ้งผมตามปกติแต่คนนั้นน่ะ
ผมมั่นใจเป็นตำรวจนะท่าทางเหมือนจะเมามาเข้ามาหาเรื่อง
พูดจาอวดเบ่งแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นตำรวจสอนอไหนแต่ว่าพ่อค้าหมูปิ้งยืนยันว่า
เป็นคนอยู่ในซอยนี้เพราะเห็นหน้ากันบ่อย แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตาว่าน่าจะใช่แน่
จะเป็นตำรวจ แต่ว่าเรายังไม่ทราบเป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะฮะอีกฝั่งหนึ่ง
เราก็เปิดพื้นที่ให้ชี้แจงให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตามที่รายเดอร์เล่าจริงไหมนะฮะถ้าว่าฝั่งนั้นเขามั่นใจว่าเขามีหลักฐาน
ฝั่งเนี้ยเปิดไฟสูงจริงจริงก็เอามาชี้แจงแถลงขายกันได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ด้วยนะ
ว่าระหว่างก่อนที่รายเดอร์จะขี่รถมาถึงหน้าร้านหมูปิ้งเขาอาจจะขี่ตามกันมาในเส้นทางเดียวกัน
แล้วเป็นจังหวะแบบมีไฟสูงใส่กันแล้วเขาอาจจะมองทางไม่เห็นหรือเปล่า

อาจจะไปขี่สวนกันในซอยมาแล้วแล้วแบบเฮ้ยเปิดไฟสูงก็เลยขี่ตามมาหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่ทราบเพราะว่าเหตุการณ์ก่อนอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามใจเย็นเรื่องบนท้องถนนใจเย็นนะคะ
อีกทีนึงเมาก็ต้องไม่ขับนะครับ